ติดตามการเมืองอยู่นะครับ

ทิศทางเหรอชะตากรรมเหรอ?
หรือยังไงพิธายังนิ่ง

มาตราหนึ่งห้าหนึ่งน้ำแข็งบอกแล้ว

มาตรานี้มากขึ้นทุกวัน ครับ

พี่ น้องชาวภูเก็ต เก็ตใช่ไหมอ่า

หลังจากกรกตบอกว่าอะไรนะ

แต่เดี๋ยวจะพิจารณาเองเห็นแล้วล่ะ
ที่ที่ส่งมาเนี่ยครับ

เดี๋ยวสอบเองโอ้คราวนี้คุณผู้ชมไม่ธรรมดาสิ
มาตราหนึ่งห้าหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะ
เล่นกันยี่สิบปีคือตัดสิทธิทางการเมืองนะ
เล่นกันติดคุกหนึ่งถึงสิบปีนะ

คนที่มาแสดงความคิดเห็นวิเคราะห์เรื่องนี้นะครับ
คุณสมชัยศรีสุธิยากร

ได้มีการพูดคุยกับป่าเสรีเรียบร้อยนะครับ
ท่านบอกเดี๋ยวจะได้ถนัดถนัดปากหน่อย
เวลาจะแสดงความคิดเห็นอะไร

แล้วก็ถ้ามีรัฐบาลกันไปจะร่างรัฐมนุน

อาจารย์สมชัยแสดงความคิดเห็นกรณีคุณพิธาอย่างต่อเนื่องครับ
โดยเฉพาะกรกตรับพิจารณาคำร้องตามมาตรา
โดยระบุว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่ผู้ถูกฟ้องร้องจะเป็นกรณีเข้าใจผิด
ไม่ได้มีเจตนานะครับโทษก็ไม่รุนแรงอะไร
จึงไม่น่ากังวลอันนี้หมายถึงในอดีตนะครับ
คือสุดท้ายแล้วกรกตอาจจะลงความเห็นได้ว่าไม่มีมูลก็ได้นะครับ
หรือในกรณีที่กรกตสั่งดำเนินคดีก็ต้องใช้เวลานานนับปีแหละ
กว่าจะนู่นถึงขั้นศาลมีคำพิพากษานะครับ
แล้วก็อาจจะสั่งไม่ฟ้องในชั้นอายการหรือว่ายกฟ้องในชั้นศาลก็ได้
แต่การที่กกตเนี่ย ฟ้องดำเนินคดีอาญาเนี่ย แม้จะอยู่ในกระบวนการยังไม่เสร็จสิ้นเนี่ยนะ
โอ้โหคุณผู้ชมแต่มันอาจจะอะไรอะ อาจจะกระทบกับสวป่ะ
คือมันเป็นเหตุให้สวตอนจะโหวตนายกสามารถให้เหตุผลได้ว่านี่ไง
มีชะนักติดหลังอยู่ มีมณฑินอยู่
เขากังวลกันแบบที่ดอมกังวลแบบที่อาจารย์สมชัยกังวลนี่แหละ
อย่างไรก็ตามยังไม่มีท่าทีใดจากนายพิธา
อย่างที่ผมบอกไปภูเก็ตปั๊บนะครับ
ข่าวเรื่องนี้ออกมาสวนพอดีตอนกลางคืนเงียบกริ๊บจนกระทั่งตอนนี้ ค่ะ
คุณผู้ชมแต่มีความเคลื่อนไหวจากโฆษกของพักเก้าไกลครับ

เป็นยังไงบ้างโอ้ยคุณรังสิมันนี่เพิ่งจะ
อะไรนะภรรยา ตั้ง ท้อง เออ เออ เมียท้อง เมียท้อง อ่า นะครับเมียท้องแล้วแต่ว่าแต่ว่าช่วงนี้เครียดอะ ค่ะ
ออกมาบอกออกมาชี้เลยนี่ชี้กับน้องนักข่าวเราเนี่ยชี้เลยนะ
ชี้กับน้องตองเนี่ยบอกเรื่องนี้มันเป็นความพยายามเตะตัดขาน่ะ
ไม่ให้มีรัฐบาลก้าวไกลไงจะสกัดพิธาไม่ให้เป็นนายกไง
นี่รังสิมันโรมพูดนะผมไม่ได้พูดนะนะครับแต่ทีมกฎหมายก็พร้อมจะสู้
แล้วก็เห็นกระบวนการพิจารณานี้เนี่ยต้องใช้เวลาพิสูจน์
ขณะนี้ถือว่านายพิธาเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ควรเอามาปะปนกับการที่จะ
ยกมือโหวตนายกรัฐมนตรี สำทับด้วยวิโรจน์ลักษณาอดิศร อืม
ว่าที่สสพรรคก้าวไกลครับทวิตข้อความรัวๆรัวๆเลยเกี่ยวกับเรื่องของค่ะ
นิติสงครามเมื่อก่อนเราได้ยินอะไรนะตุลาการพิวัตร เมื่อสักเกือบเกือบนะ ครับ
ปีก่อนนะครับ แล้วก็อะไรอะ นิติสงครามอะสมัยนี้
คุณวิโรธใช้คำว่านิติสงครามฝืนมติประชาชนว่าฝ่ายอนุรักษ์นิยม
แช่แข็งประเทศต่อแต่เขากังวลว่าเดี๋ยวจะได้ไม่คุ้มเสียนะจ๊ะ
นี่นะครับเป็นการวิพากษ์ด้วยและเป็นการเตือนด้วย
คุณวิโรธจะพูดต่อบอกว่า องค์กรที่เป็นนั่งร้านก็งง
จะไปต่อยังไง ระหว่างที่รอคำสั่ง ค่ะ
ก็ต้องทำอันนี้ นิติสงคราม
โดยการทำอะไรเอาชนะมาปักหลังไว้ก่อน
เออแต่อันนี้อันนี้อันนี้น่าฟัง อย่าไปเครียด
เราทำดีที่สุดแล้ว เหมือนกับเขาบอกว่าไงเหมือนกับสอบได้คะแนน
สอบได้คะแนนดีแล้วก็เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวรอประกาศขึ้นบอร์ด แล้วคนที่เครียดอะ
ใครอะใครเครียดอ๋อคนที่พยายามหาช่องทาง
มีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย มันจะเป็นเหตุให้ อืม
สวใช้ในการพิจารณา ไม่ยกมือโหวตให้หรือเปล่า ค่ะ
เรื่องนี้สวกิติศักดิ์รัตนวราหะครับบอกว่าการที่กกตรับพิจารณาเนี่ย
ไม่กระทบต่อการตัดสินใจโหวตของสวนะ
เพราะสวจะพิจารณาตามเหตุตามผลอำนาจและหน้าที่
ที่จะเลือกแคนดิเดตนายกจากพรรคไหนเนี่ย
ดอม แต่อันนี้เนี่ยต้องถามนะว่าอย่างสวกิติศักดิ์เองอะ
ที่ผ่านมาย้ำชัดอยู่แล้ว เขาเปลี่ยนความคิดยัง? เออ

มีทางอะแกบอกแกจะเป็นตำนานไงเออ
สวกิติศักดิ์บอกว่าไม่โหวตเหมือนเดิม
เพราะประกาศไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วว่าไม่โหวตก็คือไม่โหวต
ยืนยันว่าตัวเขาเองมีเหตุผลไม่ได้ใช้อคติครับ

ใช่ แค่หุ้นสื่อที่ปิดไปแล้วทำอะไรไม่ได้
แต่จะเอาให้ได้กรกตดูเหมือนยกคำร้องแตก

กรณีนี้ตัดสิทธิเลือกตั้ง ยี่สิบ ปี
ปี ถ้าติดคุกอะ หนึ่งถึงสิบ ปีก็หัวโตแล้วครับถ้าติดคุกอะครับ ค่ะ
โอ้โหทิ้งท้ายว่าทำไมระบอบประชาธิปไตยเรา
มันถึงยุ่งยากมากนัก เอาเอาวะมีด้วยนะ อืม
โอ้โหแล้วประเด็นเรื่อง หนึ่งห้าหนึ่งเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
ขนาดว่านักกฎหมายอาจารย์นิติศาสตร์หรือว่านักวิเคราะห์ทางการเมืองเขายังมองต่างกันเลยนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคุณพิธา รู้หรือเปล่าว่า เป็น ค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นข้อห้ามอยู่ แล้วไปลงสมัครเนี่ย อืม ค่ะ
แต่ฝั่งที่เขาตีกฎหมายอย่างเคร่งครัดเขาบอกว่าถือหรือเปล่า
แค่ถือหรือเปล่าก็กฎหมายห้ามถือคุณถือเนี่ยคุณผิดแล้วนะ
ถ้าเขาตีความกฎหมายอย่างเคร่งครัดนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ต้องรอติดตามว่ามันจะเป็นทิศทางหรือมันจะเป็นชะตากรรมครับ